ทีนี้ยังไม่ทันห้ามเลยอีกฝ่ายโอ้โหเอามีดไล่ฟันหัวอีกฝ่ายแบะเลยนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุก็หนีไปนะฮะตำรวจก็ต้องตามจับกลุ่มตัวกันต่อนะครับ
เรื่องไก่ชนในซุ้มในเล้าไก่อะไรนั้นนะฮะ